เขินเพราะว่าแฟนคลับเกาหลีเนี่ยเขายกฉายาให้เป็นเจ้าชายกันเลยทีเดียว
ว่าออกอาการเขินเพราะว่าลองพื้นผิดเบอร์
งานนี้ทุกอย่างมีคำตอบแน่นอนเดี๋ยวเราไปฟังว่าหนุ่มเจมส์จิเขาจะว่ายังไงค่ะ

โดยครั้งนี้เจ้าตัวได้ไปเยือนถึงแดนกิมจิ
การปรากฏตัวในงานนี้กลับทำให้ชาวเน็ตพากันแซวว่า
แต่งหน้าดูเหมือนผู้หญิงเข้าไปทุกวัน
โดยเจ้าตัวชี้แจงว่าเป็นการแต่งหน้าของเมคอัพที่เกาหลี
ซึ่งยอมรับว่าไม่ได้เช็คก่อนเริ่มงาน
จึงทำให้ออกมาโอเวอร์เกินไป
ก่อนจะบอกว่าไม่น้อยหากจะโดนวิจารณ์แรง
และครั้งหน้าจะขอปรับปรุงให้ดีกว่านี้ค่ะ
สื่อที่นู่นก็ยกให้เจมแบบดู เป็นเออ เป็น เจ้าชาย เจ้าชา ย

ก็ที่นู่นเขาก็เขียนมาประมาณนั้นนะครับ

ก็เขินครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ
ภาพหน้าเราได้เห็นบ้างยัง คะที่ เออ เห็นเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เราตกใจไหมคนแซวว่าแบบหน้า

ก็จริงๆแล้วก็เป็นการเตรียมงานนะครับ
ก็เป็นช่างของทางเกาหลีครับ
ซึ่งเขาก็แต่งหน้าทำผมให้

ก็ทำเสร็จก็ก็เดินเดินไปเลย

เพราะว่าก็อาจจะเป็นความผิดพลาดเรา